เครือข่ายสากรแท็กซี่ในเขตกรุงเทพมหานครตอนนี้
ก็เตรียมยื่นหนังสือกดดันกระทรวงคมนาคมนะฮะ
ก่อนการประชุมกับอูเบอร์
พร้อมกับเรียกร้องให้กรมการขนส่งทางบก
เร่งอนุมัติเปิดแอปพลิเคชัน
เพื่อให้มีการแข่งขันกับผู้ประกอบการธุรกิจ
ลักษณะเดียวกันนี้ให้ได้ครับ
นายวิทูลแนวพาณิชย์ประธานเครือข่ายสากลแท็กซี่
เขตกรุงเทพมหานครเปิดเผยนะครับว่า

เพื่อให้เกิดการแข่งขันกับผู้ให้บริการ
ในลักษณะเดียวกันอย่างอูเบอร์
พลิเคชันเรียกอยู่ไหนก็เรียกได้

แต่ทางแท็กซี่ทั่วไปเขาก็อยากมีแบบนี้บ้างนะครับ
หลังจากที่ทางเครือข่ายสากรแท็กซี่เนี่ย
เคยยื่นขออนุญาตใช้งานไปแล้วเมื่อ สี่ถึงห้า เดือนที่ผ่านมา

ยังไม่มีความคืบหน้าในการพิจารณาเรื่องนี้ครับ
ระบบแอปพลิเคชันดังกล่าวจะถูกพัฒนาขึ้นจากศูนย์วิทยุแท็กซี่
แล้วก็มีเครื่องสแกนบัตรผู้ขับขี่
เชื่อมโยงอัตราค่าโดยสารลิงก์กับแอปพลิเคชัน
อกจากนี้ยังมีกล้องหน้ารถเก็บภาพผู้โดยสาร
และผู้ขับขี่ไว้เป็นหลักฐานได้ทุกเมื่อ
เมื่อมีการกระทำความผิดใดก็ตามนะครับ

ให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เพื่อเรียกร้องให้เร่งพิจารณาเรื่องดังกล่าว
พร้อมให้เร่งดำเนินการกับรถรับจ้างผิดกฎหมายโดยเร็ว
ก่อนที่ในช่วงบ่ายทางกระทรวงคมนาคม

อย่างอูเบอร์แล้วก็แกรปมาหาบรือ
เพื่อหาทางออกร่วมกัน

จับทั้งอูเบอร์แล้วก็แกรปไปบางส่วน
เพราะเขาบอกว่าเป็นการผิดกฎหมาย

เขาก็อยากพัฒนาระบบการให้บริการของเขาเหมือนกัน
ซึ่งผลดีก็จะตกอยู่ที่กับผู้บริโภค

ที่ใช้รถใช้ถนนนั่นเองเรียกง่ายอยู่ที่ไหนก็เรียกได้นะคะ